พาคุณผู้ชมไปสะดอกเคราะห์กันหน่อย
เขาบอกว่าการสะดอกเคราะห์บางทีอาจจะต้องลักษณะทำเหมือนเราตายไปแล้ว
ที่เขาจะมีบางทีให้ไปนอนในโรงศพอะไรอย่างนี้
ใช่มาตราสางเลยเหมือนเราเสียชีวิตไปแล้ว
เพื่อที่จะให้เราได้เหมือนเกิดใหม่ หลอกหลอกเจ้ากรรมนายเวรน่ะเหรอ
จะได้มีชีวิตใหม่ประมาณ นี้นะคะ หลอกง่าย เหมือนกันนะ
แต่เขาบอกว่างานนี้ทำไมถึงไม่ใช่คนล่ะไปดูคลิปค่ะ
เดี๋ยวก่อนคุณคือคือยังไงนะ
คือเขามาดูดวงเหรอว่าเขาดวงไม่ดีเหรอหรือยังไงนะ

คือแล้วแมวดวงไม่ดีตรงไหนเขาไปทำอะไรมา
อายุขายหนูจะยืดไปถึงเท่าไหร่ลูก
เอาเขาบอกว่าเอาดูไปแต่ว่าอย่าเพิ่งดราม่านะ
หลายคนมองว่าให้แมวนอนหงายแมวเขาไม่ชอบนอนหงาย
อย่าจับเขานอนหงายเอาอย่าเพิ่งดราม่ากันนะคะ
คลิปนี้เจ้าของแมวเขาสร้างขึ้นเพื่อเรียกรอยยิ้มเล็กน้อยเท่านั้นเองนะคะ
ก็เลยเอาสายศีลมาแกล้งพันมือน้องไว้ขณะทำแบบนี้แล้วเจ้าเหมียวเขาก็นอนนะ
แล้วเขาก็สะบัดหางสะบัดไปสะบัดมาเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรนะคะ
แต่ว่าสายตาเมื่อกี้ก็จิกอยู่เหมือนกันนะว่านุษย์นุษย์ทำอะไรอะนุษย์
แล้วมัดมืออย่างนี้ไปไหนอะนุษย์ นุชทำอะไรเราอะ
แล้วคือมันก็ยอมให้มัดเหรอ เออเนี่ยเขาก็ทำหน้ามองนิดนิด
เรียกรอยยิ้มเท่านั้นเองนะคะ มัดแป๊บเดียว เอาเข้าใจแหละค่ะช่วงนี้ว่างๆเนาะ
อยู่บ้านก็ต้องเล่นกับสัตว์เลี้ยงอะแหละค่ะเพราะว่ามันออกไปเล่นกับเพื่อนไม่ได้ไง
ดีกว่าคุยคนเดียวเพราะถ้าคุณคุยคนเดียวเดี๋ยวจะมีคนแจ้งให้รถพยาบาลมารับ คุณต้องพบแพทย์